บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกกล่องไม้เก่า
มันสามารถนำมาประดิษฐ์ประยุกต์เป็นเครื่องดนตรีไทยได้ด้วย
มีคนทำจริงแล้วชนะการประกวดด้วยนะคะ
ซึ่งนี่เป็นเรื่องราวดีที่อยากให้คุณผู้ชมติดตามกันในช่วงตลอดกู้โลก

ต้องร้องว้าว
กับไอเดียการทำเครื่องดนตรีไทยจากวัสดุเหลือใช้นะคะ
ครูอุเทนค่ะครูอุเทนเปียหล่อครูชำนาญการพิเศษ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนสิงห์บุรี
สอนน้องทำเครื่องดนตรีไทยจากวัสดุเหลือใช้
แล้วก็มีคุณครูกับนักเรียนจำนวนกว่าห้าสิบคนมาเข้าร่วมกันด้วย
การนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างประโยชน์หรือมาทำเป็นเครื่องดนตรีนี่บอกคุณผู้ชมนะ
ไม่ได้ทำเล่นนะทำแล้วใช้ได้จริงเล่นดนตรีได้จริง
ซึ่งคุณครูอุเทนบอกอย่างนี้นะคะว่าสามารถทำจากวัสดุเหลือใช้ได้หลากหลายเลย
อย่างจะเข้ค่ะจะเข้ทำจากกล่องไม้เก่านะ
กลองทำทำอะไรทำมาจากหายนะคะ
ของวงทำจากชามระนาดทำจากกระเบื้องรองด้วยยางหุ้มท่อ
หรือนี่น้องกำลังทำซอด้วงซออู้
ก็ทำจากไม้ไผ่แล้วก็กระป๋องนมเจาะรูเห็นไหมต่อด้วง
น้องทำเองกันทุกคนเลยนะคะ
เครื่องดนตรีไทยหลายชนิดก็มีราคาสูง

เด็กบางคนหรือส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะซื้อหากันได้ง่าย

คุณครูก็เลยมาประดิษฐ์คิดค้นใช้เองแล้วกัน
ได้ทั้งประหยัดด้วยแล้วก็ได้สืบสารดนตรีไทยให้คงอยู่ต่อไป

ได้รับรางวัลชนะการประกวดโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่สิบห้าด้วย
เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดทีมสุดท้ายจากสองร้อยเจ็ดทีมทั่วประเทศที่เขามีการแข่งขันกันนะคะ
ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจเพราะอะไร
เพราะว่าการทำเครื่องดนตรีไทยหรือว่าการเล่นดนตรีไทย

ดังนั้นการที่คุณครูพาอนุรักษ์พาประดิษฐ์แบบนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม
โครงการนี้จึงทำให้ครูอุเทนได้รับ รางวัล ครู ขวัญศิษย์ มูลนิธิ รางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีด้วย ได้ สิค่ะ ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วพอเสร็จยัง ส่งหนูได้ไหม
นะคะเราก็เลยนำเรื่องราวนี้มาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้เห็น
ทั่ว ประเทศนะครับ เป็น โครงการ จิตสำนึก ความรู้ ครับ ถึงเรื่องของไอเดียความ คิดสร้างสรรค์การนำวัสดุเหลือใช้วัสดุที่มีตามท้องถิ่นเนี่ย
มาสร้างเป็นเครื่องดนตรีไทย
เห็นไหมว่าพอมาทำเป็นวงแล้วมันก็ดีน่าสนใจแล้วเสียงจะเป็นยังไงเอาลองฟังกันหน่อยค่ะ

เป็นไงนะคะใช้งานได้จริงเล่นได้จริงแล้วก็มีเสียงดนตรีที่ไพร้อ
ผมชอบไอ้ที่เป็นวงที่แบบเอาชามาวาง

เออของวงใช่ไหมเออเก่งมากเลย

วงนี้แล้วเป็นถ้วยส่วนใหญ่ผมเอาไปตั้งวงอยู่หลังห้องนะ

โอ้โหสนุกมากเลยถ้าเป็นเสียงจังหวะ